ไปดูไอจีเขาเขานี่ดูดิ

สมาชิกซึ่งแฟนคลับชาวไทยนั้นได้โฟกัสไปที่หน้าของน้องยอดดูดิ

หล่อมากแล้วแบบว่าหน้ามันชัดแบบ

เบบี้แฟทเริ่มเริ่มลดลงอะนะเมเนาะ

พูดภาษาเกาหลีเก่งเลย

แต่เป็นเด็กที่มุ่งมั่นที่จะไป ชอบเกาหลีตั้งแต่เด็กเลยนะ정말고맙다.

ใช่ใช่วันก่อนผมเพิ่งดูละครที่เขาเล่นอยู่เลย เอ่อ เรื่องอะไร
น้องกราฟเล่นอะ อืมอ๋อเออใช่น้องกราฟเล่นกับ
สองคนเลยนะในเรื่องสิ่งที่ติ๊ก

สิงห์เนี่ยติ๊กเล่นกราฟเล่นเป็นติ๊ก
เป็นพี่ตีตอนตอนวัยรุ่นตอนวัยรุ่น
แล้วก็ยอร์ชเนี่ยเล่นเป็นน้องของมิว
ใช่ไหม สองคนเลย ค่ะ
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา